ตั้งใจช่วยกันดูข่าวนี้หน่อยนะคะคุณผู้ชม

ควายเนี่ยมันออกลูกออกมา

ชาวบ้านเขาก็แห่ไปดูกันเยอะแยะสิคุณ

วิปริตแปรปรวนทันใด
อังกอร์แน่นอนแต่ว่าเป็นลูกควายประหลาดจริงๆค่ะพาไปดูเลยคุณผู้ชมไปที่บ้านเลขที่เจ็ด สาม เจ็ดสามอันนี้ แปดแปด

ชาวบ้านเขาฮือฮากันคุณดูนี่
ลักษณะก็คือเป็นลูกควายเกิดใหม่

มันมีสองหัวสองตัวแปดขา

ใช่ไหมเหมือนควายแฝดแต่ว่าตัวติดกัน
ใครมีนิ้วก็ยกนิ้วขึ้นมากันเอาเองนะคะ
สอบถามไปยังคุณตาคูณล่าบุตรศรีอายุแปดสิบปี
คุณตาเป็นเจ้าของควายคุณตาเล่าให้ฟังบอกว่า
วันที่สี่ที่ผ่านมาเนี่ยนะได้ยินเสียงแม่ควายเนี่ย
นอนร้องควนคลางก็คือปวดท้องจะคลอดลูกนะ
ตาคูณแกก็เลยเดินไปดูก็เริ่มเห็นอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขาควายโผล่ออกมาจากตัวแม่ควายแล้วนิดนึง
ขาโผล่แล้วขาโผล่แต่ ตลอดทั้งวันของวันที่สี่นะคะ เออ
ลูกควายก็ยังไม่คลอดไม่โผล่ออกมาทั้งตัว
จนกระทั่งเมื่อวานก็คือวันที่ห้าพฤศจิกายน
ตาคูณแกก็เลยไปตามประสุทธิ์อำเภอแล้วก็ชาวบ้านแปดคน
ไปตามให้มาช่วยกันมาดึงลูกควายออกจากท้องแม่ควายหน่อย
ควายมันร้องปวดท้องเนี่ยมันคลอดไม่ได้แล้ว
ดึงกันอยู่นานเลยคุณผู้ชมจนกระทั่งลูกควายหลุดออกมา
คลอดออกมานั่นเองแต่ปรากฏว่าเป็นลูกควายแฝดตัวติดกัน
และก็เสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในท้องแม่แล้ว
ก็คือน้องตายตั้งแต่ในท้องแล้ว
เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันคงไม่สามารถคลอดออกมาได้
แล้วก็มีความผิดปกติด้วยนะคะ
ทีนี้โอ้โหฮือฮากันทั้งอำเภอเนี่ยเพราะว่าเธอคลอดลูกอะ โอ้โห จ้า
คุณผู้ชมชาวบ้านเขารู้ข่าวเขาก็มาดูลูกควายประหลาดกันนะคะ
บางคนเขาบอกว่าแบบนี้ถือว่าเป็นสิริมงคล
บางคนเขาก็วิเคราะห์กันไปต่างนานาแหละตามความเชื่อ
ซึ่งหลังจากนี้ตาคูณแกก็จะมอบควายตัวนี้
ให้เพื่อนบ้านที่เป็นชาวอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา

ครับ ขนไปด้วยรถคันนี้
รถคันนี้ทะเบียนบุรีรำกท
รถคันนี้เป็นรถที่ขนน้องควายสองหัวสองตัวแปดขา
ขนออกไปจากบ้านเลขที่ เจ็ดสามเท่านั้น

ใช่ใส่ใจเรื่องรายละเอียดของข่าวดีมาก
มากค่ะดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมชอบ

ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
บางคนเขาก็เชื่อว่าเฮ้ยเกิดเหตุการณ์แบบนี้